มีขนาดใหญ่แล้วก็มีอายุกว่าร้อยปีค่ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะเหล่านางรำก็กำลังร่ายรำ
ทำพิธีบายสีบวชต้นไม้กันอย่างสวยงามทีเดียว

คือต้นเชียงใหญ่อายุหลายร้อยปี

คุณดูความสูงด้วยสี่สิบเมตร

และงานนี้เนี่ยค่ะก็มีนายคุมพลบรรเทาทุกข
ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี
พร้อมกับวัฒนธรรมจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ

รุคมรดกแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี

ได้คัดสรรต้นไม้ใหญ่จากทั่วประเทศเลยนะคะ
ให้เหลือเพียงหกสิบห้าต้น
ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ต้นสำคัญ
เพื่อที่จะมาร่วมเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ถ้าผู้เปรียบดังร่มโพไซของประชาชนชาวไทย
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพันศา หกสิบสี่ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน

กิจกรรมนี้งานนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก
เยาวชนประชาชนเห็นความสำคัญของต้นไม้ด้วย
ต้นใหญ่จริงนะคุณ หลายร้อยปีทีเดียวและสำหรับต้นเชียงใหญ่นี้นะคะ ใหญ่มากค่ะคุณ
เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตำบลชัยพฤกษ์
มีอายุประมาณสัก๑๕๐๒๐๐ปีคุณผู้ชม
ต้นถึงขนาดสี่สิบคนโอบขนาดนี้
แล้วต้นนี้ก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในหกสิบห้าต้นไม้ทั่วประเทศ
ที่ทรงคุณค่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุดของเมืองเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม
และหลังจากนี้ก็จะถือว่าเป็นการร่วมกันอนุรักษ์เด็กรุ่นหลัง
ก็จะได้มาดูกันมาศึกษาเรียนรู้ต้นไม้ใหญ่แบบนี้
เป็นมรดกทางธรรมชาติให้อยู่คู่ประเทศไทยไปนาน